มาดูเรื่องนี้ทำให้เร็วทำให้ไวถ้าทำได้สุดยอดเลย

ผู้หญิงคนนี้เขาทำอันนี้ได้เร็วน่าจะเร็วที่สุดในไทยค่ะ

ก่อนจะเล่าข่าวเห็นแล้วว่าทำอะไรได้เร็ว
ผมคนนี้ทำอะไรได้เร็วอันนี้เขาปอกหัวอันนี้เขาทำอันนี้ทำอะไร

เอาดีๆปอก หัวอะไรเอาให้ได้เอาให้จบจริง

ผม ทีมงานมันฝรั่งค่ะมันฝ

บาดตั้งแต่มือแรกเลยบาดชึบตั้งแต่ ครั้งแรกเลย ครับ บาด หัวเลย
แล้วอันนี้เอาให้ดูค่ะปอกข้าวโพดอ่อน

คุณผู้ชมไม่ได้ฟาสปีดอะไรเลยนะ
อันนี้คือตั้งกล้องถ่ายปกติไม่ได้เร่งความเร็ว
แต่เห็นไหมใช้เวลาเท่าไหร่อะสามวิสี่วิ
เร็วมากจริงค่ะเธอคนนี้นางสาวสาหรอไม่ได้เป็นคำถาม

นิขออายุ สามสิบเจ็ด ปี อยู่ที่โรงปอกข้าวโพดอ่อนค่ะ
อยู่บ้านโคกขี้เหล็กที่ตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
นี่แหละมือวางอันดับหนึ่งของโรงปอกบ้านโคกขี้เหล็กพี่เบิร์ต
นักปอกข้าวโพดที่เร็วที่สุดในสงขลาในไทยก็ว่าได้นะ
ใช้เวลาแบบแป๊บเดียวแล้วเร็วกว่าคนอื่นนี่สองสามเท่านะ
คือพี่เบิร์ดน้ำแข็งดอมอ่านข่าวนี้จบแล้วเนี่ยปอกได้สักสักหนึ่งหรือยังหรอก
แต่เนี่ยดูสิเธอใช้เวลาแบบแป๊บเดียวเพราะว่าเขาบอกเคล็ดลับปาดหัวก่อนดอม
ปาดหัวเอาเปลือกนอกออกกรีดหัวให้รอบกรีดหางลอกเปลือกเสร็จ
นี่ไงเออน้องเขาทำตามที่พี่น้ำแข็งบอก
อันนี้คือลองทำช้าลองบอกว่าขอลองแบบช้าหน่อยได้ไหม

เขาควั่นควั่นเสร็จปั๊บลอกลอกแล้วก็รูดตั้งแต่ส่วนหัวลงมา

มันต้องรูดสิพี่เบิร์ตไม่งั้นมันจะแบบเป็นใยใช่ป่ะ

นี่แหละแหมเขารวบรัดแบบทำได้แบบเร็วมากจริงค่ะ
แต่ละวันเนี่ยนะจะปอกข้าวโพดอ่อนวันละประมาณร้อยโล
ค่าปอกเท่าไหร่โลละห้าบาท
แล้วเคยทำได้สูงสุดวันหนึ่งร้อยสามสิบโล

ห้าปีแล้วแรกก็ช้า นานเข้าเข้ามือปั๊บแหมช่วงที่ทำใหม่
ม่เนี่ยบางทีก็พลาดบ้างโดนมีดบาดเดี๋ยวนี้ไม่เดิน
ไม่เคยโดนมีดบาดเลยนะจังหวะมันเข้าที่เข้าทางหลับตา
ปอกได้เลยเข้าใจฟิลพี่เลยดอมก็บอกเหมือนกันของดอมแรก
ก็ช้า ใช่ ครับ เฮ้ยแต่เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ความชำนาญ พี่พี่ทำกับข้าว
บ่อยพี่ก็เด็ดพริกบ่อยพี่ก็เด็ดเอ้ยสบายปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บแยกแยกระหว่างก้าน
กับก้านกับเม็ดก้านกับเม็ดก้านกับเม็ดพอหยิบมาปั๊บแม่ง
ปนกันหมด ปนปนกันหมดเลยระหว่างเม็ดกับก้าน เออนะครับพี่ สุดท้ายใส่ เออ
คนนี้ไม่รู้ว่าเวลานอนนอนละเมอป่ะนะ อย่างเงี้ย ทีแรกว่า อย่างงี้ป่ะไม่รู้
จะเตือนพี่สาหรอให้ใส่ถุงมือยางเพราะกันบาดแต่ว่าดู
ไม่ถนัด แต่ก็ต้องระวังหน่อยนะพี่นะ เออมือจะไม่ถนัด